อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาจริงๆนะครับ
รถสองคันนี้กำลังประคับประคองกันมา
คันหนึ่งน้ำมันหมดอีกคันช่วยถีบช่วยดัน
ปรากฏว่าจู่พุ่งตกคลองแบบนี้เลยฮะ
เนี่ยฮะเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะ ไม่
แล้วทำไมถึงถึงตกลงไปอะ เสียหลักโอ้โห เสียหลัก เสียหลักแล้วพุ่งหลาวตกลงมาตรงจุดนี้ฮะ
มีจังหวะหนึ่งที่รถเนี่ยพลิกตลบเนี่ย

ลงไปในคลองเนี่ยเหมือนทับคนขี่รถซาเล้งพ่วงข้างมาด้วยนะครับ
คนเจ็บเป็นผู้หญิงครับชื่อคุณรัติการอายุ ยี่สิบสาม ปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นถนนหลังตลาดสดในพื้นที่ตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
คลองนี้ชื่อว่าคลองครกเบือลึกสามเมตรครับ
จุดเกิดเหตุเจอมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างบางคนอาจจะเรียกซาเล้งนะฮะ
จมลงไปในคลองทั้งคันเลยแล้วคนขับบาดเจ็บรีบปฐมพยาบาลนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลครับ
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยรถซาเล้งของคุณรัติการเนี่ยน้ำมันหมด
เพื่อนอีกคนหนึ่งก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังใช้เท้าช่วยดัน
ต้องการจะไปเติมน้ำมันแหละ เข้าใจ

น้ำท่วม ไม่มีแผงกั้นด้วย แล้วเป็นจังหวะที่เสียหลักพอดีเลยครับ
รถพ่วงเสียหลักพุ่งหลาวตกลงไปตีลังกาอีกหนึ่งรอบด้วย
ก่อนจะร่วงจมน้ำไปทั้งคันแล้วคนขี่รถพ่วงข้างก็บาดเจ็บครับ
ชาวบ้านบอกเลยว่าเจ้าหน้าที่ช่วยแก้ไขตรงจุดนี้หน่อยเถอะ
รีบซ่อมแซมหรือเอาที่กั้นมาวางเอาไว้หน่อย
เพื่อความปลอดภัยของประชาชนกลัวจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบนี้อีกนะฮะ
น้ำมันหมดไม่พอมาเสียหลักล่วงตกลงไปในคลองอีก

คือถ้าไม่ซ่อมนะแล้วไม่มีอะไรกั้นรับรองต้องมีเหตุอีกแน่นอนนะคะตรงนั้น